เมื่อวานนี้ไปเจอเธอไปเป็นแอมบาสเดอร์

แล้วก็ไปได้ถามถึงเรื่องโมเมนต์ความน่ารักของครอบครัวนะคะ
เมื่อวันเกิดคุณสามีคุณหมอโอ๊คที่ผ่านมา
ว่าแฮปปี้สุดเลยนะปีนี้เลิกฉลองที่บ้านค่ะ
แถมปีนี้ลูกแฝดน้องอลินอลัน
วยพรวันเกิดคุณพ่อได้แล้วนะคะ

เดี๋ยวไปฟังโมเมนต์น่ารักกันค่ะ
เวลาที่อยู่อยู่กันมาตลอดแล้ว

แล้วก็พี่โอ๊คแค่บอกว่าอยากกินกุ้ง

เพราะว่าลูกปีนี้เป็นปีที่ลูกโตมากพอ
ที่จะอลินอลันเดินไปอวยพรพ่อได้
แล้วเรารู้สึกขอให้พ่อเป็นคนดีนะคะ
ลันก็จะเป็นขอให้พ่อสุขภาพดีนะครับ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็คุณพ่อ

รักดีนะคะตามสไตล์อลินอลันเลยนะคะ
เมื่อเอ่ยปากถามลูกสาวนะคะว่า

แต่กลับได้คำตอบไม่ตรงใจคุณแม่สักทีนะคะ
โบ้ยไปเรื่องอื่นบ้างแหละไม่ตอบบ้างแหละนะคะ
งานนี้คุณแม่โอบประกาศไม่ละความพยายามนะ
แล้วก็ไม่น้อยใจด้วยค่ะแค่สงสัยว่าเออทำไมลูกว่าฉันไม่สวยท่านเองนะคะคุณผู้ชมไปฟังกันหน่อยค่ะ
สำหรับปอคงไม่สวยจริงๆอะคือถามยังไงก็ไม่สวยแต่ก็มีความอุ่นใจเพราะว่าอลันก็บอกว่าเต้ยไม่สวย
เริ่มเอาคนอื่น มาเอี่ยวด้วยนะ เออนะคะ บ้านนี้น่า รักอะ เออแม่สวย ไหมวะ ยังไง คิดว่าไม่นะ เออ ค่ะ อืม ล่าสุดเนี่ย เออคุณแม่เขาขับรถอยู่แล้วถามลูกว่าแม่สวย ไหม เสียงน้องอลันโดดมาก่อนเลย ก็น่าจะไม่นะ ใช่